มันมันไม่สามารถไปลองได้แล้ว
มันหมดเวลาฮันนีมูนแล้ว
เราเราควรที่จะต้องใช้ทุกนาที

ในการทำมาในส่วน สองสาม อาทิตย์ที่แล้วนี่แหละ
ให้มันรู้สึกภาพลักษณ์ของทีมชาติไทยมัน
มันดูเบ่งบานมันดูมีความภาคภูมิใจ
ราบเรียนเชิญเลยครับ ไออาการนอยอะเลิกได้แล้วมันมัน

การเตรียมงานแล้วก็เรื่องของโครงสร้างนักเตะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ผมว่าจริงๆแล้ว มัน มันเป็นลักษณะของ ของ
กลุ่มนักเตะที่เราเห็นอยู่แล้ว
มันมันไม่สามารถไปลองได้แล้ว

ตัวที่จะมาเนี่ยมันตัวที่เราเห็นอยู่แล้ว
ไม่ว่าเจ ไม่ว่าจะเป็นสารัตไม่ว่าจะเป็นตัวหลัก
หลักๆนะอุ้มถ้าหายเจ็บยังไงก็ต้องอยู่ในสควอต ครับ
แล้วก็เป็นเป็นเชฟทีมที่ผมเชื่อว่า ทั้งเจเอง แล้วก็แฟนบอลทั่วไปน่าจะนึกโครงออกอยู่แล้วว่าจะเป็นใครมาบ้าง
คนที่มันถอนตัวบ่อยๆไหม อ่าอันนี้ก็สุดแล้วแต่แต่เชื่อเถอะในในในสองเกมที่เราจะต้องเล่นกับจีนกับกับสิงคโปร์เนี่ย อ่าครับ
สโมสรที่มีตาบาปอยู่มีชนักติดหลังเนี่ยเขาไม่กล้าทำอะไรนอกจากบาดเจ็บ
คำที่พี่บอกก็คือว่าย้อนไปเผื่อผู้ชมบางท่านอาจจะไม่เข้าใจที่พี่เตี้ยสื่อสาร
ก็คือว่าไอ้ช่วงอุ่นเครื่องยุโรปเนี่ย คือเอาว่าหลายทีมแล้วกันแต่ไม่ต้องไปเอ่ยชื่อแต่แฟน บอลรู้แหละมัน ผ่านไปแล้วคือเดี๋ยวมันต้องมองกลับมาที่รอบนี้แล้วตอนนั้นอืม ไม่ต้อง มันผ่านไปแล้ว อืม ใช่
เขาไม่ได้ส่งนักเตะไป ก็ทำให้มาโน่เองเนี่ยไม่ได้ลองทีม แต่ในมุมจริงๆของมาโน่เนี่ย ใช่ อืม
คือคุณก็ยอมเองด้วยให้มันเกิดเรื่องราวนี้ขึ้น นะครับฉะนั้น อืมใช่
คุณก็ต้องแบกรับว่าช่วงเวลาในการเตรียมทีมและ
ต้องย้อนกลับมาถามพี่เตี้ยว่าเดี๋ยวผมไล่โปรแกรมให้ ก็คือไทยลีกเนี่ยจบห้า พฤศจิกายนนะครับแล้วเสร็จ อืม ครับ อืมครับ
ปุ๊บเนี่ยวันที่เจ็ดกับแปดพฤศจิกายนเป็น เอ เอฟ ซี Champions League คราวนี้โครงหลัก
ของทีมชาติชุด นั้นน่ะยังไงต้องเตะแน่ แล้วปฏิเสธไม่ได้ว่าจบตรงนั้นคุณต้องมาตรงนี้อีก อ่าคราวนี้ อืมอืมใช่ อืม
เสร็จปุ๊บวันที่เก้านะครับจบจาก เอ ซี แอล วันที่เก้าคือวันแรกที่เข้า
แคมป์ซึ่งบอกว่ายังไงพวกตัว เอ ซี แอล เนี่ยอาจจะต้อง ทีมเตะวันที่แปดอะต้องพัก วันหนึ่ง อ่า ต้อง
วันหนึ่ง หรือหรือได้สร้างภาพสวยๆ นะครับเพื่อเพื่อชดเชยในสิ่งที่ที่ที่ที่ทำ อ่าวันหนึ่ง อ่า
คุณผู้ชมบางท่าอาจจะไม่เข้าใจที่พิเตียร์สาร
คุณผู้ชมบางท่าอาจจะไม่เข้าใจที่พิเตียร์สาร
ปุยบุยำนักเตะอยู่แล้วเขารู้อยู่แล้วว่า
ต้องถนอมยังไง ไป ถนอมในแคมป์ทีมชาติเพื่อให้การอ๋อแต่ไปถนอมในแคมป์ เลย
พูดคุย หรือดูวิดีโอด้วยกัน มันมี session อย่างนั้น เกิดขึ้น ใช่ คือไม่ ไม่จำเป็นอ๋อ ให้งานมัน เดิน อืม
ต้องต้องเอ่อเป็นเป็นตามหนังสือเป็นลักษณะเหมือนโอเคถ้อยทีถ้อยอาศัยเหมือนที่เราเคยทำมา
คือใครเสร็จปุ๊บรีบเข้ามา รีบเข้ามาอย่างเช่นโอเคคุณจะเตะเจ็ดแปด เออ
ก็แล้วแต่วันที่เก้า แล้วใครเตะเจ็ดอ่าวันที่แปดมาถึงปุ๊บอะเข้าเลย เข้าเลยอืม
คุย เพราะว่าอยู่สโมสรคุณไม่ได้ทำอะไรอยู่แล้ว ถูกไหมใช่ เพราะเขา
ปล่อยคุณกลับอยู่แล้วแหละ อ่า ถูกไหมเพราะฉะนั้น ก็นักเตะทีมชาติที่มีภารกิจเสียส
เพื่อชาติ ก็ใช้เวลานั้นอยู่ครอบครัวสัก
ระยะหนึ่งแล้วก็กลับเข้าแคมป์แล้วก็อาจจะมีการไปพูดคุยเสร็จแล้วอาจจะ
ออกมาอยู่กับครอบครัวสักระยะหนึ่งแล้วก็กลับเข้าแคมป์ คือคือผมเชื่อว่าถ้าถ้าเรามีการ อ่า
วางแผนที่ดี ยืดหยุ่นดีๆ คุณจะได้ squad ทีมที่เร็วขึ้น โดยไม่ ต้องซ้อมก่อนก็ได้ ไม่ต้องซ้อมมาดู อืม ครับ
เรื่องของจุดอ่อนจุดแข็งของคู่ต่อสู้ มาวิเคราะห์ในในสิ่งที่ โค้ชมา
โน่เองทีมงานเองเนี่ยได้เห็นในบอลลีกว่าคุณมีข้อด้อยอะไร
คุณก็มา คุยกันเบื้องต้น กินข้าวด้วยกันมองหน้าด้วยกันภาษาชาวบ้านก็ อืมครับ
คุณผู้ชมบางท่าอาจจะไม่เข้าใจที่พิเตียร์สาร
ก่อนว่าเออเราจะเล่นแบบนี้มีการบิวกันก่อนไหมว่าเฮ้ยสองเกมนี้มันเป็นสองเกมที่
คุณจะต้องมีแต้มนะ มันเป็นสองเกมที่ที่สำคัญมากในการออกสตาร์ทในในคัดบอลโลกนะ ถูกไหมอืม
คุณดูโอเคประเมินออกสิงคโปร์เราอาจจะไปกลับได้ ในสายตา
เราคิดว่าอย่างนั้นเราเราคิดว่าหกแต้มอยู่แล้วแต่การไปเยือนสิงคโปร์
ทุกครั้งมันก็ไม่ใช่งานไม่ใช่งานง่าย ถูกไหมเพราะฉะนั้น การที่มาทำ session วิดีโอ วิเคราะห์ ใช่ อืม
เกมด้วยกันมีแนวคิดยังไงของเด็กไหมเคยไปเล่นไอ้คนนี้มาไอ้นี่มาธรรมชาติ
ของมันเป็นยังไง เ พราะอย่างอย่างน้อย สาม สี่สโมสรหลักที่อยู่ในในแชมเปี้ยนลีกอืม
ก็ไปเจอสิงคโปร์มาไปเคยไปป้วนเปี้ยนมาอันเนี้ยมัน
ก็เป็นข้อมูลที่มานั่งคุยกัน เออบางทีไม่ใช่ว่าทีมงานสเกล
ของโค้ชมองอย่างเดียวอาจจะแลกเปลี่ยนกับเด็กได้ด้วยเพราะมันใช่ใช่
คือคนเล่น ใช่ถูกต้องเพราะว่าเขาเขาจะต้องมีถ่ายทอด
เรื่องของอารมณ์ในเล่นตอนนั้นอะสนามมันเป็นยังไง หญ้าเทียม ไหมหญ้าใบใหญ่ไหม อืม
ข้อมูลอย่างเงี้ยมันควรจะต้องมาแลกเปลี่ยนกัน นะครับ เออ
แต่เรื่องของอาหารการกินด้วยนะ อ่า ใช่ คืออาหารผมไม่ห่วงไปเมืองจีนก็ไม่ห่วงเพราะกินได้อยู่แล้ว
สิงคโปร์ก็ไม่ห่วงเพราะว่าแหมแป๊บเดียวกิ้งเดียวอาหารไทยเต็ม
มสิงคโปร์อยู่ แล้ว ถูกไหม ใช่เพราะฉะนั้น มันก็เลยทำให้รู้สึกว่า เราเรา อ่า ก็จริงการเดินทางก็ไม่ได้ไกล อืม
ควรที่จะต้องใช้ทุกนาทีเพื่อชดเชยในสิ่งที่ผิดพลาด ใน
การ ทำมาในส่วน สองสาม อาทิตย์ที่แล้วนี่แหละให้มันรู้สึก ภาพลักษณ์ของทีมชาติไทยมัน อืม
มันดูเบ่งบานมันดูเป็นความภาคภูมิใจทุกคนเสียสละ
หมด สโมสร เสียสละนักเตะเสียสละทีมสเกาต์เสียสละทีมโทษทีมงาน อืม
เสียสละสมาคมเองสร้างภาพขึ้นมาใหม่ มัน มันมันเป็นอะไรที่ถ้า อืม
คุณไม่ทำนาทีเนี้ยคุณจะไปทำนาทีไหนอะ เข้าใจ
พี่ เออเพื่อปลายทางเพราะ ว่าอย่างที่พี่บอกต่อให้เตรียมอย่างที่เรา นะฮะ ใช่
คุยกันว่ามันดีเนี่ยแต่ถ้าถึงวันแข่งจริงผลการแข่งขันไม่ได้เนี่ย
กระแทกมันรอไว้แล้ว นะ อืมนั่นแหละ โอ้โหมัน มันรออยู่แล้วครับ แล้วทัวร์มาเต็มอยู่แล้ว คือคือคือผมเข้าใจทีมชาตินะว่า
คุณต่อให้คุณทำยังไงก็แล้วแต่ ผลการแข่งขันมันมาอันดับแรกแต่ถ้าคุณเตรียมแล้วมี
เหตุผลมีทุกอย่างถามมาตอบได้ มันจะเบาลง มันไม่ ถึงเวลาแล้วถามมาแล้วก็ไปตอบที่อื่น อืม ครับ
ซึ่งมันมันคนละประเด็นไงคือทุกวันนี้ ผมเองในในว อ่า
การเองผมยังไม่รู้จักไม่รู้คำตอบทุกคำตอบเลยก็ต้องไปรอ
ตรงนู้นรอตรงนี้แล้วทำไมไม่ไม่มีการแถลงนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
ซึ่งมันเป็นเรื่องสำคัญนะเพื่อไม่ไม่ให้เพื่อไม่ให้แรงแรง
กดดันหรือแรงที่มันมันพยายามจะขย่ำอยู่เนี่ย มัน
รงจนกระทั่งไปไปป่วนสมาธินักเตะคืออย่าลืมนะครับว่าบางเรื่องเดี๋ยวนี้นักอืม
ฟุตบอลส่วนใหญ่โซเชียลมันเล่นอยู่แล้ว ถูกไหม อะคุณก็ต้องพยายามทำให้เอออย่า ใช่ ใช่
ไปวุ่นวายกับเขาให้รู้สึกเขามีสมาธิตรงนี้ซะไม่ใช่ถึงเวลาเหตุผลเล็
คุณไม่ไม่พยายามชี้แจง แล้วมันก็เป็นเรื่องใหญ่ เออผมว่าพี่เจ
พูดถูกนะถึงแม้ว่าเราอาจจะรู้กันว่าไอ้การแถลงการอะ
มันจะพูดเรื่องอะไร แต่อย่างน้อยเนี่ยก่อนเข้าแคมป์เนี่ย หนังสือแถลงการจากสมาอืมอืม
คมบอกเลยนะสำหรับเหตุการณ์ที่ผ่านมาก็คืออาจจะไม่ต้องลงรายละเอียดก็ได้แต่ว่า ครับ
ขอโทษอะไรก็ว่าไปแล้วก็ขอ เดินหน้าเต็มที่อะไรเงี้ย ใช่ เออมันต้องมีอะคือ
คือจริงๆมันต้องมีการสื่อสารออกไปบ้างว่า ในในสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันเกิด
ขึ้นเพราะอะไร มัน จากจากหนักเป็นเบาก็เยอะ ใช่ไหม อ่า เห็นด้วยพี่
เพราะฉะนั้นในสิ่งที่เราผมคิดเผื่อเพื่อให้นักเตะเนี่ยเขามีสมา
เออมันจะสบายใจเนาะ ใช่ไหมไม่ใช่ถึงเวลาไอ้นี่เอาไอ้
เออไปเห็นคอมเมนต์ล้าจาก ทีมชาติไหมครับอะไรเงี้ ยเออ อะ เอาง่ายๆเดินไปข้างนอกโดนแซวโดนนี่มัน
ก็รู้สึกว่าเอ้ย มันไม่ใช่หน้าที่ของเขาที่จะมาโดนแรงกระแทกแบบนี้นะ ถูกไหมเพราะฉะนั้นสมาคมเอง อืม ครับ
ก็ต้องปกป้องเรื่องของอ่าเขาเรียกอะไรสิทธิในส่วน
ของนักเตะเหมือนกันว่าแล้วเขาควรจะต้องอยู่แบบแบบที่มันมีสมาธิกับเกม
ก่อน เพื่อที่อย่างน้อยผลการแข่งขันมันจะได้ตอบตอบโจทย์ให้กับแฟนบอลทั่วไปได้ ครับ อืมนี่ก็
คือเรื่องจริงเลยนะพอเสร็จปุ๊บเราคุยกันเนี่ยไอ้เรื่องการเตรียมงานพอ
เข้าวันที่เก้าวันที่สิบถ้าถ้าขาดชลบุรีพี่เตี้ยว่าขาด
กี่ตัว ชลบุรีจะเตะตกค้างกับสุโขทัยก็คือจะขาดแค่ เอา ตัวเดียว คือตัวหลักนะตัวเดียวแต่ อาจ
เคโอเค อ่าตัวหลักเล่นตัวเดียวอาจจะเป็นเป็นกฤษดาแน่นอน เขาต้องอยู่ใน ใช่แต่โอเคอย่างอย่าง ที่เป็นตัวจริงอะ
ใครล่ะ ยศกร ชนรงค์หรือฉัตรมงคลอาจจะถูกเทรดไปอยู่ ยูยี่สิบสามอืม มี ยูยี่สิบสา
หรือเปล่าอันนี้ คือถ้าถ้าอ่านอ่านเกมจริงๆเนี่ยผม อ่าเพราะยูสามมีแคมป์แล้ว
เชื่อว่าเอามากองข้างบนเนี่ยไม่มีประโยชน์หรอก ถูกไหมเออผมเห็นด้วยเรื่องนี้เหมือนกัน ผมกลัวเรื่องนี้มาก
เลยนะ คือคือเอามากองอะแต่ไม่ได้เล่นเนี่ยคุณอย่าเลย คือนาทีเนี้ยมันเป็นนาทีนาทีเป็นนาทีตายเพราะฉะนั้น
คุณเลือกไอ้หัวกะทิที่บอกว่าเอามีสิบมียี่สิบคนก็ยี่สิบคนไปที่เหลือเนี่ยเอา
ลงไป ยู ยี่สิบสามซะมันจะได้ สองสอง squad มันจะได้ดู balance
แล้วเดินพร้อมกัน เออเดินพร้อมกันไม่ใช่เอามากักไอ้นี่ก็ไอ้นี่ก็
โดนบ่นอีกว่าเฮ้ยตัวเอาไปก็ไม่ได้ใช้ ถูกไหม มันก็ไปด่ากันเองอีก ซึ่ง ซึ่งแบบนี้มันอืมครับครับอืม
ต้องคุยกันในในในโดยภาพใหญ่หน่อยว่าเออ ทีมชาติเอาไปนะ สองเกมเนี้ยคุณจะใช้กี่คน รู้อยู่แล้ว คุณรู้อยู่แล้วนะ เป็นโค้ชอะเออ
รู้อยู่แล้วมองตามโอ้โหจริงๆไปถามเด็กที่มันดูบอลบ่อยๆก็เขียนมา
ถูกประมาณ แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะ ถูกป่ะ เสร็จปุ๊บเนี่ยที่เหลือเนี่ยอะยูยี่สาม เออ ใช่ ใช่
ใช้เพราะว่ายูยี่สามเองเขาก็ต้องการ match fit เหมือนกันถูกไหมเรื่องของการเตรียมทีมในในระยะที่มัน
จะต้องมีเกมเหมือนกันเพราะฉะนั้น ต่างคนต่างไปกันโดยที่คุยกันแล้ว ครับ
อย่างธนรงค์ก้ำกึ่งอะเลือกเอาเลยไอ้นี่ยอมไหมล่ะอะยอมเอา
ขึ้นไป แต่ไม่ได้เล่นนะอาจจะไม่ได้เล่นนะอ่าก็ คุยกันเลยตรงไปตรงมาเพราะไม่งั้น อืม
ถึงเวลาเอาเอาไปเสร็จใส่ซ้อมแล้วถึงตัดออกเอานี่เวลาอยู่นิดเดียวไม่ได้เตรียมอีกแล้ว ใช่
คือคือผมบอกแล้ว สุดท้ายมันอยู่ที่การสื่อสาร
ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยก็ฟุตบอลไทยก็ตายเรื่องพวกนี้แหละ ใช่คือคือบางที
มันไม่จำเป็นต้องต้องทีมชาติชุดใหญ่กับยูยี่สามคุยกันไม่ได้นะ มันต้องเรียกมา
คุยกันทั้งหมด คุยกันโอเคอ่ามาดามแป้งนั่งหัวโต๊ะเลยตุ้มนะ ครับ
หยิมมาทีมงาน staff มา ก็เอารายชื่อขึ้นมาสิ ก็เนี่ยอะแบ่งตรงนี้แบ่งนี้โอเคไหมอะ มีมี discuss อ่าครับอืม
กันนี้นิดนึงไหมเออเออตัวนี้ขอได้ไหมว่ามันเป็นโครงของ ยู ยี่สิบสามนะ ขาด อืม
มันปุ๊บมันภาพไม่เห็น อ้าวก็เอาไป คือมัน ไม่ยากหรอก ไม่ยากเรา อืมก็จริงพี่
คุยไม่ยากเอางี้ อย่างคุณกับผมก็ได้สมมติเป็น โค้ชด้วย เออแต่เออ
กันเนี่ยอ้าวเอาเจชุดใหญ่ผมชุดเล็ก เจพี่ขอนี่ว่ะได้ไหมใช้ใช้ไหม เอาพี่เอาไปเลย มันมัน ครับ ครับ

ไง มันต้องบอกว่าเฮ้ยถ้าไม่ใช้ก็คือเอาไปให้ คือเกิดประโยชน์ได้กัน ทั้งคู่ อืม เออใช่ ก็แค่นั้น มัน
อย่างอื่นมันแบ่งกันได้เยอะแยะ ก็จริงคือบางทีมันไม่ใช่การ
เอานักเตะที่มีความสามารถไปกอรวมกันแต่พอไม่ได้ใช้เนี่ย
คือฟุตบอลมันก็เล่นเล่นเป็นทีมอยู่ดีถูกไหม ใช่เอามันก็เปลี่ยนได้ห้า
คนเอาง่าย ๆเราคาดคาดเดาได้อยู่แล้วเปลี่ยนห้าคนเปลี่ยนใครบ้างอืม
ครับ ถูกไหมล่ะอะอย่างสมมติว่าชานรงค์ขึ้นไปเนี่ยมันไปชนใครบ้างอะ อ่ามัน
ก็เห็นอยู่แล้ว ใช่ อ่า ใช่ เห็นอยู่แล้ว อ่าตรงกลางมีเจเอาไหวไหม ไม่ไหวริมเส้นมีบดินทร์เอาไหวไหม เอามีใคร
อีกมี อะก็ตอนนี้ก็เดี๋ยวก็มีเอกนิษฐ์มาอีกอ่า แล้วสุพนัท เอกนิษฐ์ มี
สุพนัท อ่าสุภโชคอีก อะโอเคไหมจะเอาไปไปซ้อนสามเหรอ ผิดกฎหมายนะซ้อนสาม อ่า อ่านั่นแหละ เออชัวร์ใช่ไหม ล่ะ
ลงหรือเปล่าใช่ไหมอันนี้คือสิ่งสำคัญอันนี้ ผมเห็นด้วยแล้วเออ
ก็ตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีการพูดคุยมากนักเพราะว่ายูยี่สิบสาม
ก็เพิ่งจะได้รับคำตอบว่าจะได้เก็บตัว อันนี้ก็น่าสงสาร อ่า
เหมือนกันเพราะเป้าหมายคือโอลิมปิก ใช่คือมันมันผมบอก
แล้วไงว่ามันเหมือน อ่านข่าวมันมันรู้สึกมันละเหี่ยใจตรงที่ว่า เอออันนี้
ก็เป้าหมายเหมือนกันนะ แต่มันเหมือนโยนอะไรไปชิ้นหนึ่ง ใช่ ครับ
อุ่นเครื่องในเมืองไทยก็ยังดีนะก็ยังดี ใช่ไง ยังดีที่มีพี่ ตอนแรกจะไม่มีด้วย
นี่ไงถึงบอกพออ่านเสร็จปุ๊บ นั่นทำไมวะไอเนี่ย
ไอ้เนี่ยมันคืออนาคตของ ทีมชาตินะ ของเมืองไทยนะใช่ ใช่ครับ
แต่คุณเอาอาหารแบบเหมือนจะบอกว่าไอ้ชุดใหญ่
เห็นด้วยเออมันมันต้องไม่ใช่ของเหลือที่ไม่ใช้อะ มันต้องคุยกันเลยใช่มันต้องมันต้องเดินไปค
ไปปรึกษาสิมันหาที่ไหนได้บ้าง
เฮ้ยเมืองไทยคนมีตังค์ตั้งเยอะ
มาดามแป้งเองก็พร้อมที่จะจ่ายแต่ว่าแผนไม่มีหรือเปล่า
ถูกไหม เออแผนมันเขียนมาหรือเปล่าผมไม่แน่ใจแต่ว่า ครับ
ที่เราคุยตรงนี้มันมันรู้สึก
มันก็เป็นก้อนของเขาอยู่อะ แล้วทำไมมันถึงไม่ดูไม่เนียนอะครับครับ
ทั้งที่จริงคนตั้งธงคือคือสมาคมเองเนี่ยภาพมันใหญ่นะ
ปารีสนะพี่นะ ใช่ไง ก็โอเคไอ้บอลโลกก็ไปทำไปไอ้นี่รถปารีสไงหรือคุณไม่เอา เอ้าไม่เอาก็บอกเขาเลยไม่เอา อืม นั่นน่ะสิ
เออแฟนบอลจะได้ไม่ต้องไปคาดหวังมากใช่ไหม
เออเพราะตอนนี้สภาพคือพอพอมันผลการแข่งขันไม่ได้เนี่ยโห โดนอะ คือเรามัน คือ
ใช่คือผมผมสงสารเด็กสุดท้ายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเนี่ย
ผมมาสงสารเด็กในทีมกับทีมงานสตาฟที่ บางทีมันกลืนไม่เข้าคายไม่ออก ครับ
แล้วสุดท้ายก็มาโดน มาโดนเสร็จก็ อืมแบะเป็นใบ ครับ ครับ
มันพูดไม่ได้ไงพูดไปเดี๋ยวมันก็ตกงาน ใช่

ไง ก็ถึงบอกว่า บางบางคนอาจจะเป็นคนที่ดีก็ได้ไม่ได้พูดอะไรสายไว้อย่างนี้อ่า
ยังไงก็ได้ ซึ่งมันยังไงไม่ได้ ยังไงก็ได้ไม่ได้นะเดี๋ยวนี้มันต้องครับ
มันต้องเฮ้ยอันนี้เป็นเหตุผลที่มันต้องทำแผนมันคืออะไรก่อน
อยากเห็นภาพแบบนี้เนอะ คือบ้านเราไม่ค่อยไม่ค่อยกล้าที่จะถกเถียงกันบนโต๊ะอะเออ
ซึ่งมันไม่เห็นเป็นเรื่องที่แปลกเลยมันจะได้ชัดเจนใช่
พอวันนี้มันกลายว่าอันนี้กั๊กที่ไว้นี่กั๊กที่ไว้มันก็ไปกันไม่ได้
มันอาจจะความหวังมันอาจจะน้อยอันนี้เข้าใจ
เพราะว่ามันจะต้องไปเจอพวกโอ้โหเสือสิงห์กระทิงแรด

เราเนี่ยเตรียมเตรียมไปเพราะอะไรเออเตรียมไปเข้าร่วมเหรอ

มันคือแกนของทีมชาติไทยในอนาคต

เพราะฉะนั้นควรหันกลับไปดูแลเขาอย่างเต็มที่เท่าที่ทำได้
ฟุตบอลโลกสมัยสุดท้ายเนี่ยธีรศิลป์แดงดาในร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่า
คือจะคัดไปถึงไหนไม่รู้แต่รอบหน้าเนี่ยจะมาคัดเลือกเนี่ยมัน
มันเป็นปรากฏการณ์นะ คือจะจะสี่สิบแล้วตอนนั้นใช่ไหม ใช่
คือมันมันมันก็ต้องยอมรับว่าสุดท้ายวัฏจักรของฟุตบอลมันมีอยู่แล้ว
คุณรู้อยู่แล้วว่าอะกลุ่มกลุ่มที่ประสบความสำเร็จจากยุคซิโก้ลากมาถึงตรงเนี้ย
มันบิดซะจนแบบโอ้โหน้ำ ไม่ออก แล้ว น้ำไม่ออกแล้วครับผม โอ้ ลาก มานานแล้วเนาะ
ถ้าเป็นผ้าหรือเป็นกะทิก็ได้ เหลือแต่กากแล้ว มันพยายามบิดสุดท้ายแล้ว เข้าใจครับอ่า
เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันจะต้องต่อยอดคือไอ้กลุ่มนู้น ไปเอาเขามาสิเขายังสดมาบิดใหม่ อืม
มาช่วยไอ้พวกนี้ เออให้พวกนี้เติมประสบการณ์ให้
คือไอเนี้ยมันเป็นกากแต่เอาน้ำแต่พวกนั้นมาใส่มันที่เออไปด้วยกันได้
มันมีมันมีอาจจะมี timing หนึ่งที่ผสม ชุดผสมที่มันรู้สึกอืม
ก่อนที่พวกนี้จะไปเนี่ยผสมทิ้งอะไรไว้ให้ก่อน แล้วก็ขึ้นมาเรื่อยๆ
แต่เรานี่มันเหมือนแบบเออก็พูดไปก็สงสารเด็กอีกแหละ
เข้าใจครับ แต่คราวนี้กลับมาที่ไอ้วันที่จะต้องเตะเนี่ย เออ
พฤศจิกายนเจอจีนถ้าเราคุยกันเมื่อกี้เราค้างไว้ตรงที่ว่า
เดี๋ยวถ้าเกิดกฤษฎากาแมนมาเตะวันที่สิบ ตกค้างกับสุโขทัยเนี่ย อืมครับ
ก็ไม่รู้มากี่ตัวแหละแต่และนี่คือตัวหลักที่พี่ เต้บอก ครับ
สมมุติขาดตัวเดียวก็อาจจะเอาคนอื่นแทนไปก่อน
วันรุ่งขึ้นสมมุติมาสิบเอ็ดผมเชื่อว่า

แล้วก็จะมีสัมโภคสัมภาษณ์อะไรก็ตัดสิบห้าไปสักวันหนึ่ง
ก็คือซ้อมเหมือนแบบ รายละเอียดสุดท้ายแล้ว เบาแล้ว อ่า

ผมว่ามันมันมันทำได้เยอะมันทำได้เยอะ
แต่ว่าความเข้มข้นมันอาจจะต้องยอมรับว่า

มันต้องมีการเช็ค

มันทำอย่างอื่นไม่ได้หรอกเก็บสดเก็บสดเพื่อเพื่อจะไปเล่นวันที่
เพราะฉะนั้นวิธีการสามวันมันทำได้ แบ่ง period ดีๆหน่อย
อาจจะ มีโหลดสักสองมื้อวันแรกแล้วที่เหลือก็เริ่มเบาลง
แล้วก็คุยเรื่องเทคนิคส่วนใหญ่ เพราะว่าผมเชื่อว่า
ไม่รู้เจคิดเหมือนผมหรือเปล่าว่า จริง ๆ แล้วอะไอ้ทีมชาติชุดเนี้ย
มันหลับตาแล้วมันจินตนาการซึ่งกันและกันได้อยู่แล้วมันเหมือนมี ญาณซึ่งกันและกันแล้ว อืม
ผมผมเข้าใจที่พี่เต้บอกเลยมันควรจะแบบเอาอะไรที่แบบว่าหวือหวาเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ ในช่วงไม่ได้
กรอบไม่ได้ อ่า ไม่ได้ แต่ ว่ามันรู้อยู่แล้วว่าเล่นยังไง อ่า คราวนี้ก็อยู่ที่สตาฟเองจะสอดสอดแทรกวิธีการว่า อ่า
จุดอ่อนของคู่ต่อสู้คืออะไร จะทำอะไรตรงไหนยังไง ซึ่งแค่บอกแค่เนี้ยเอาง่ายๆใน อ๋อครับ
ในฟุตบอลในในในยุคของของที่เราอยู่เนี่ยมีทั้งเจ อุ้ม มุ้ยตังใครล่ะมีและมีบดินทร์ ที่อ่าสุพนัทสุภโชค มุ้ยอะ อ่า
ทุกมาหลับตาหลับตาคุยกันได้ เพียงแต่ว่าโอเคอย่างอย่างสุพนัทสุประโชคอ่าแล้วก็เอกนิษฐ์เนี่ยอาจจะห่างหน่อย
แต่ต้องใช้เวลาปรับตัวซึ่ง สามสี่ วันปรับได้อยู่แล้ว ไม่ได้ยาก
ไม่ ได้ยากผมก็เชียงมองว่า สามวันเนี่ยถึงสี่วันเนี่ยผมว่าพอ ผมว่าพอแต่ถ้าบวกกับที่เราเกริ่นไว้เก้าสิบ มาเนี่ยครับ
มันก็น่าจะทำให้ ความแน่นของของสควอตไม่ว่าจะแน่นเรื่องของเอ่อเอ่อคู่ต่อสู้
ผมว่าไอ้สองวันนั้นนะควรจะใช้นะ ถ้าเป็นผมนะ ผม จะบอกว่าเฮ้ยต่อสายตรงก็ได้ครับ
เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่ไม่จำเป็นหรอกก็ ต่อแต่ตรงสโมสรว่าเออเดี๋ยวขอนะ อืม
มานั่งคุยอะและมาประกบสุดท้ายอะอันเนี้ยจบสามวัน รวมแล้วก็ประมาณหกวัน อืม
โอเคอะถ้าหกวันกลับปุ๊บมองจีนยังไงครับ
ผมว่าจีนจริง ๆ แล้วนาทีเนี้ยเขามีปัญหาเรื่องเรื่องภายใน
ลีกเขาเริ่มเริ่มย่อตัวลงไม่ได้ไม่ได้บูมเหมือนแต่ก่อน
ผมก็ยังมองว่าในส่วนของจีนเองเนี่ยแน่นอน มันลดเกรดลงมาเท่ากับเรา
เฉลี่ยพอๆกับเราอยู่ในเกรดเดียวกันเลย อ่าครับ
แต่ผมประเมินว่าเราควรจะได้แต้มจากจีนในบ้าน
พี่เตี้ยมองไงคือแฟนบอลบอกว่ามันไม่สะอันนี้หลายกระแสนะ
ในกรณีที่เราต้องไม่พลาดกับสิงคโปร์ด้วยนะ แล้วถึงไป ถึงตรง นั้น อ่า คือ คือ
อ่าครับ ต้องมีสี่ถึงหก มันคือแผน อืม
ถามว่าทำไมสี่เพราะเราให้เกียรติจีนเหมือนกัน
ถูกไหม test เจียจีนว่าโอเคอย่างน้อยเขาเขาเคยไปไปป้วนเปี้ยนบอลโลกมา
ถูกไหมเพราะฉะนั้นเขาก็มีกลิ่นของความที่อยากจะได้อยากได้อยากมีเหมือนเราเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นมันไม่ง่ายสำหรับเกมจีน
แต่ก็ยังเชื่อว่าเกมในบ้าน แล้วก็บวกกับพลัง กองเชียร์
พลังแฟนบอลของไทย ที่วันนั้นผมเชื่อว่ามันเหมือนอั้น ครับ
มันเหมือนอั้นที่จะมาดูแล้วไม่ได้ดูที่ราชมัง คลาอืม

บางคนบอกจะไม่ซื้อตัวพี่เจ๊ช่วยพูดหน่อยดิ
จริง ๆ แล้วผมเชื่อว่าบางคนมีน้อย
มีนอยเข้าใจแต่อารมณ์เนี้ย มันเหมือนคำว่าเพื่อชาติก่อน
เพื่อชาติคืออะไร นักฟุตบอลก็ต้องเล่นเพื่อชาติ
สมาคมก็ต้องพยายามทำทุกอย่างเพื่อชาติ
แฟนบอลก็ต้องไปเชียร์เพื่อชาติ
เพราะฉะนั้นทุกคนส่งใจให้ให้ให้กับชาติ
แต่ในเดียวกัน บรรยากาศที่สนามมันเป็นบรรยากาศที่สำคัญ มาก อืม
พูดแล้วยังขนลุกเลยว่าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่มีคนแบบ Thailand Thailand เนี่ยมันมันมันทำให้เด็กอะวิ่งตาย ครับ
สาม แอล สาม เอ็กซ์ แอล เลยเพราะฉะนั้นมาเถอะอ่า
ผมยังเชื่อว่ากระแสฟุตบอลบ้านเราไม่ว่าจะเป็น ทีมใหญ่
ยังคงหลงไหล กับเรื่องของการปรากฏตัวของเจ
สารัตอุ้ม มันยังยังเป็นนักบอลแม่เหล็กที่จะเรียกคนได้อืม ครับ
ผมไม่เชื่อนะว่าคนบอกว่าไม่ไปไม่ไปผมการันตีว่าไป

อ่าให้มันเต็มเพราะว่า จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของความภาคภูมิใจด้วยนะ สำคัญตรงนั้น
ว่าราชมังคลา มันเขาสร้างไว้ใหญ่ ใช่ไหมเราก็ต้องไปให้เต็ม
ไม่งั้นเดี๋ยวเขาเขาสร้างสนามเล็กขึ้นมาทำไง
อันนี้พี่พูดถูกนะบางทีเราชอบบ่นกันหรอกว่าสนามฟุตบอลไทย
เออมันจะจุแฟนบอลได้ไม่เยอะก็ตอนเนี้ยไอ้ที่มันมีอยู่เนี่ย
คือไปให้มันจนรู้สึกว่ามันมันไปกี่ทีมันก็เต็มอะเดี๋ยวมันก็จะมีสนามใหญ่กว่านี้เอง
มันเหมือนมันเหมือนลักษณะว่าโอเคเราเรามาเริ่มต้นกันใหม่ เรามารักกันใหม่ นะเรามารักกันใหม่ว่าโอเคเอาละนับหนึ่งกันใหม่
นับจากเนี้ย ไอ้โควต้าแปดทีมครึ่งเนี่ย มันเริ่มต้นด้วยเกมวันที่สิบหก
เออมันคือ ครั้งแรกของการคัดบอลโลกนะ พูดแบบนี้แล้วมันจะรู้สึกว่ามันมันมันเร่งหน่อย
คืออย่าบอกมาดูนะวันที่สิบหกคือ วันเอาฤกษ์เอาชัยที่เราจะไปฟุตบอลโลก
ในโควต้าแปดทีมครึ่ง เออ เออมันไม่ใช่เหมือนสมัยก่อนที่มันยากนะ
อันนี้มันยังง่ายขึ้นไปหน่อยนะ ใช่เพราะนั้นเพราะนั้นมารวมพลัง
ผมเชื่อว่าเด็กไทย ไฟเนี้ย ถ้ามันไม่บาดเจ็บจนกระทั่งเดินไม่ไหวนะ
แม่งไม่ถอนหรอก อะผมใช้คำนี้แล้วกัน ไม่ถอนอืม
ยังไงก็ต้องมาหรือหรือถอนแบบเจ็บมึงมาที่สนาม ครับ อ่า
ผมบังคับแบบนั้นเลยนะผมถ้าผมมีอำนาจพอผมจะบอกไอ้น้อง
มึงมานั่งที่ข้างสนาม และให้ กล้องเนี่ยไทยรัฐถ่ายใช่ไหม อะ อืมใช่ครับ
โค้ชเข้าไปมันมาดู นี่คือการเสียสละของนักฟุตบอล อืมอื
นี่ผมตัดเกาหลีนะ อันนี้ผม ผมพูดผม ผมพูดแบบนั้นเลยนะ นะสิบสองคะแนน เราไปอีกอีก step แล้วเอาใช่ มันมันควรต้อง ตัดแหละพี่เออใช่ ครับ
ผมว่า สิบสอง คะแนนรอบรอบ สิบแปด ทีมเราสบาย อะตอนนี้เป็น สิบแปด ทีม อ่าเสร็จปุ๊บแล้วเดี๋ยวค่อยไปลุ้นว่าไอ้สิบแปดเนี่ยจะตัดเข้าไปได้ไหม อ่า อ่า
ใช่ อ่าถึงบอกแล้วว่ามันมันมันต้องบิ้วกันแบบชนิดแบบถึงลูกถึงคนไม่ใช่ถึงเวลาว่ามาดูกันนะมาให้กำลังใจ อืม
ไม่ มันเป็นเกมออกสตาร์ทฟุตบอลโลกแปดทีมครึ่ง แล้วผมก็ถึงบอกบอกบอกเผื่อไว้ด้วยนะว่า อืม
ความที่มันรู้สึกมนต์ขลังมันหายอะ ถูกไหม ถ้าสมมติมนต์ขลังหายโอเคอาจจะได้เงินเยอะจริง จริงพี่ ใช่
อาจจะมีมีทีมที่มันเข้าเกี่ยวข้องเยอะจริง แต่ความสนุกไม่มี มันก็จะกลายเป็นลดเกรดของทัวร์นาเมนต์อืมเพราะ ว่าสามสิบ
สองเป็น สี่สิบแปด ต้องดูว่าไอ้ที่เพิ่มจาก สามสิบสอง ไปถึง สี่สิบแปด เนี่ยมันเข้าไปเนี่ยมันคุณภาพจริงหรือเปล่า อ่าแล้ว อืมใช่
ลค่าเออมูลค่าของทีมเป็นยังไง
คือมูลค่าจริงๆมันเยอะอยู่แล้วไอ้ทีมที่มันเข้าใหม่ๆมันมันโอเคของใหม่มันมันไอ้นั่นอยู่แล้ว
ยิ่งทีมเข้าเยอะโอเคแน่นอนมันมันเป็นมหกรรมที่เงินมันมันหมุนเยอะอยู่แล้วครับ
แต่ คุณภาพก่อนเราเคยเราเคยดูทุกเกมมันมีความหมายนะมันมีพลิก ล็อกนะพลิกล็อกแบบนี้ อืม ใช่ครับ
แต่มันรอบแรกเอาเฮ้ยมึงโดนเจ็ดโดนแปด ไปเรื่อยคราวนี้มันเป็นไป ได้ไง มันเป็นไปได้นะ อ่า
อืม เพราะฉะนั้นอะ
คือเอา งี้ว่าพี่ตี้จะบอกว่าพยายามทำให้เราเป็นหนึ่งในกลไก ของของแปดทีมครึ่งที่อาจจะเข้าแหล่ไม่เข้าแหล่ ปีเนี้ยอืม
แต่ถ้าทำให้มันเป็นกลไกที่มันสนุกในการคัดเลือกครั้งนี้แต่ละโซน
เออมันยังไปได้เพราะมันสนุกกว่าการคัดเลือกตอนสี่ทีมครึ่ง ในระดับโซน ใช่ อ่า
ก็ถือว่าเป็นเป็นอะไรที่แปลกใหม่เพราะฉะนั้นเราฉวยโอกาสนี้ซะ
ต้องเริ่มทำถึงบอกแล้วไงมันต้องมันต้องมันต้องเข้มข้น

เพราะฉะนั้นสมาคมเองทำทุกอย่างนะครับเชื่อผม
ทำทุกอย่างเพื่อให้ให้ให้โชว์เนี้ยโชว์วันที่สิบหกเนี่ยมันอลังการ มันอลังการเลยนะ
ไม่ว่าจะเป็นการเชิญใครมาอะไรแล้วแต่มาคุยก็ได้
ให้ผมทำอะไรไหม จะถ่ายใครไหม อืม
ครับ อ้าวหรือว่าหรือว่าจะเอา ดารงดารามา ช่วย อ่า
ให้รู้สึกว่ามันมันเป็นมันเป็นมหกรรมที่มันโอ้โห
คนหกหมื่นเจ็ดหมื่นมารวมมันเนี่ยมัน มันไม่ใช่ง่ายๆ อืม
แล้วมันเป็นเกมที่จีนเขาก็เอานะ

อยากจะมาหักล้างกับที่ประเสริฐช้างมูลยิงเขาก็ได้